วันดีหนึ่งเมษายนวันประกาศผลนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง
คุณผู้ชมค่ะมาแล้วนะคะมาตามนัดเลย
คืนเนี่ยนอนฝันและเลขดงเลขเด็ดเลขดี
ไม่เห็นอะไรเลยสไลด์เจอของพี่มนต์สิทธิ์ดีกว่า
ต้องดูเลยนะคะโชว์กันปั๊วค่ะเราพูดไม่ได้ค่ะ
มันจะผิดกฎนะคะ ดูเอาเองนะคะ ดูกันเอาเอง
แต่ว่าพี่แกบอกว่าแกไประยองก็เลยลองซื้อดูมานะคะ

แกบอกแหละโปรดใช้วิจารณญาณดูกันนะครับ
พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเวลาโพสต์อย่างนี้ก่อนหวยออกเนี่ยค่ะ

คือจะบอกว่าเลขที่แกโชว์เนี่ยไม่ออก

แต่ว่าแกอาจจะมีเลขพิเศษลับอยู่แล้วก็ถูกอยู่คนเดียวตลอดนะคะ
ต้องรอดูกันต่อไปแล้วก็ดูรายงานสดกับไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะคะ
ดูกันแบบมีสติแล้วกันนะจ๊ะ